ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนจะถึงวันแม่เพียงแค่ สอง วันในปีนั้น
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งก็ได้ลงข่าวที่ทำให้สังคมตื่นตระหนกขึ้นทันที
มีผู้หญิงคนหนึ่งร่วมกับพวกเนี่ย ปรากฏว่าจ้างวานมือปืนเพื่อฆ่าแม่ตัวเอง
มรดกสิบล้านจ้างฆ่าแม่
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สอง
นางเอื้อมเดือนศรีสังอายุห้าสิบห้าปีเป็นแม่ของนางสาวกาญจนาหรือต่าย
ปั่นจักรยานกลับเข้าหมู่บ้านเหมือนปกติทุกวัน
จู่ๆมีคนขับรถเก๋งสวนกับจักรยานของแม่และลดกระจกลง
คนในรถยิงปืนใส่แม่ของต่าย โดยกระสุนเข้าบริเวณใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
แม่ของต่ายตกจากรถจักรยาน คนในรถยิงซ้ำไปอีกหนึ่งนัด
แต่ไม่ถูกตัวแล้วรีบหลบหนีไปแม่ของต่ายบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ตาย
และให้การกับตำรวจว่าเธอไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
เพราะเธอไม่มีปัญหาโกรธเคืองกับใคร เป็นแม่บ้านธรรมดา อายุก็มากแล้ว
แถมไม่เคยมีศัตรูที่ไหน แต่กลับเกิดเรื่องสะเทือนขวัญขนาดนี้ขึ้นกับเธอ
แต่แล้วตำรวจก็เอะใจจากคำให้การของแม่ช่วงหนึ่ง
โดยก่อนเหตุการณ์ถูกยิงครั้งนี้เคยมีเหตุการณ์ที่แม่เปิดตู้เย็น
กำลังจะกินน้ำแดงแต่น้ำแดงที่แม่ชอบกินประจำกลับมีกลิ่นแปลกๆไม่คุ้น
จึงเอาไปเททิ้งแต่พอเทไปได้สักพักมดที่มากินน้ำแดงตายหมด
จึงคิดว่าตัวเองอาจถูกลอบวางยาในน้ำแดงที่เธอชอบ
ประเด็นนี้เองนำมาสู่การสอบสวนเชิงลึกจนตำรวจต้องติดตามพฤติกรรมนางสาวต่าย
ผู้เป็นลูกสาวและเริ่มได้เบาะแสว่าแม่มักจะทะเลาะกับต่ายอยู่บ่อยครั้ง
อีกทั้งนายกิติพงษ์พลับพลาอายุสามสิบปีแฟนหนุ่มของต่าย
ก็ยังถูกตำรวจจับในคดีครอบครองยาบ้า ห้าสิบแปด เม็ด จำคุกอยู่ที่เรือนจำมีนบุรี
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจได้เข้าควบคุมตัวนางสาวต่าย
และเธอก็ให้การสารภาพทั้งหมดทันทีว่าตนเป็นคนจ้างวานฆ่าแม่ตัวเอง
ร่วมกับนายประเชิญหรือจ่อยอายุ สี่สิบ ปีมือปืนและนายดาวอายุ สามสิบห้า ปีคนขับ
ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกับนายกิติพงศ์แฟนหนุ่มของต่ายด้วย
นางสาวต่ายให้การสารภาพว่าได้จ้างวานนายประเชิญและนายดาวด้วยเงิน สองแสน บาท
เพื่อที่จะฆ่าแม่แท้ๆของตัวเอง โดยเธอให้เหตุผลว่าเธอจำเป็นต้องใช้เงินก้อน
เพื่อนำไปช่วยประกันตัวแฟนหนุ่มออกมา
ซึ่งหากแม่ของเธอตาย เธอจะได้รับเงินประกันจากกรมธรรม์ที่แม่ทำไว้ถึง สามแสน บาท
และยังมีที่ดินสองแปลง รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
และนี่ไม่ใช่เพียงครั้งแรกเธอเคยวางแผนฆ่าแม่ตัวเองมาแล้วในเดือนมกราคมแต่ไม่สำเร็จ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสามถูกศาลตัดสินว่าได้ร่วมกันพยายามฆ่าโดยไตร่ตรอง
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงและเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
และคดีก็จบลงที่ทั้งสามให้การสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ด้านแม่ของนางสาวต่ายเล่าทั้งน้ำตาว่ารู้อยู่เต็มอกว่าเป็นฝีมือของลูกสาว
ถามว่าจะให้อภัยหรือไม่ แม่บอกว่าคนเป็นแม่ยังไงก็ให้อภัยลูกได้
เชื่อว่าลูกหลงผิดเพราะอะไรบางอย่าง จะไม่โทษลูกขอให้กฎหมายดำเนินการ
คดีนี้ตำรวจเองก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อยว่านางสาวต่ายจะลงมือวางแผนด้วยตัวเอง
แต่อาจจะถูกแฟนหนุ่มหรือผู้ร่วมก่อเหตุบีบบังคับให้ทำ
ไม่ใช่แค่ตำรวจที่ไม่เชื่อแต่คนในสังคมที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้ก็ยากที่จะเชื่อเช่นกันว่าจะมีลูกคนไหนทำแบบนี้กับแม่ได้
แต่ไม่ว่าสิ่งที่เธอสารภาพจะเป็นความจริง หรือจะเป็นเพราะความรักที่คิดจะปกป้องแฟนหนุ่ม จนทำให้เธอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
นั่นก็ทำให้ตัวนายกิติพงศ์แฟนหนุ่มของต่ายไม่ได้ถูกดำเนินคดีด้วย
ความรักที่ยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่อาจจะสู้ความรักในรูปแบบอื่นไม่ได้
หรืออาจจะให้ความสุขเท่าอำนาจของเงินไม่ได้
แต่ความรักของคนเป็นแม่ไม่ต้องใช้เหตุผล ไม่ต้องมีอำนาจอะไร มาบังคับให้ต้องรัก
แต่มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว